ใครที่เป็นกลุ่มไก่ชนที่ชุมพรอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะคะ

คนนี้เขาบอกว่าเป็นเซียนไก่ชนจังหวัดชุมพร
แต่ว่าถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนยิงแล้ว

ตำรวจภูทรเมืองจังหวัดชุมพรพร้อมแพทย์
พิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันตายที่ริมถนนซอยช่องไซในตำบลบ้านนา
บริเวณพงหญ้าข้างทางห่างจากถนนสามเมตรนะคะ
พบศพของนายดิสพงศ์น้อยศรีวัย สี่สิบเอ็ด ปี
ฉายาในวงการไก่ชนที่เขารู้จักกันก็คือบอมวัดขวางค่ะ
สภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมกางเกงยีนสีดำ
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีชมพู
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัดเข้าที่ชายโครงซ้าย

ส่วนริมถนนเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตติดเครื่องยนต์

จากการสอบสวนก็รู้มาว่าบอมวัดขวางคนนี้เนี่ยเป็นเซียนไก่ชน
มีอาชีพเลี้ยงไก่ชนขายให้กับเซียนไก่ตามบ่อนไก่ต่าง
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานเป็นลูกน้องของนักการเมืองระดับประเทศ
แล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นระดับจังหวัดด้วย
และบ้านพักของบอมวัดขวางเนี่ยก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะบอมวัดขวางเนี่ยได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ติดตามชายคนนึงมา
เขาบอกว่าเป็นเครือญาติแล้วก็เป็นคู่อริกันมาก่อน
สาเหตุที่ตำรวจรู้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า เคยเข้าไปดูพอเข้าไปตรวจสอบในโลกออนไลน์ค่ะ
ในอินเตอร์เน็ตเนี่ยนะคะก็เห็นว่าสองคนนี้เคยโพสต์ข้อความด่าทอกันไปมา
ท้าทายกันไปมาจนกระทั่ง นายบอมวัดขวางเนี่ย
เห็นคู่อริขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน ก็ขี่รถไล่ตามไปเลย
ออกจากบ้านมาขี่รถไล่ตามไปพอตามไปทันก็เอาเท้าเนี่ยถีบรถของคู่กรณีล้มลงเข้าไปในพงหญ้า
จากนั้นตัวเองก็จอดรถไว้ริมถนนแล้วก็เดินลงไปจะตามเข้าไปทำร้าย
แต่ว่าถูกคู่อริเนี่ยชักปืนยิงสวนหนึ่งนัดก็ล้มฟุบเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
จากนั้นมือปืนก็วิ่งหลบหนีไป
พันตำรวจเอกธงชัยนุ้ยเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้สอบปากคำพยานแล้วก็เก็บวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วเบื้องต้นว่ามือปืนเป็นใคร

เดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนไปตรวจคนที่บ้านพัก

ก็เลยตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับอยู่